เมื่อวานนี้ในการเคลื่อนพระบรมศพนะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า
จากโรงพยาบาลศรีราชไปยังพระบรมมหาราชวัง
หลายคนจะสังเกตเห็นนะครับว่า
ว่าทำไมที่จะต้องคุกเข่าแล้วก็ทำวันทยาหัส
ในเรื่องนี้นะครับทางท่านผู้บัญชาการทหารเรือก็ได้มีคำชี้แจงนะครับ
ว่าที่ต้องนั่งคุกเข่าแล้วก็ทำวันทยาหัส
อันนี้คิดกันแค่คืนเดียวซ้อมกันแค่คืนเดียว
เหตุผลก็เพราะว่าถ้าเกิดว่านายทหารยืน
ถวายความเคารพก็อาจจะไปบังประชาชนที่ได้ไปร่วม
เพื่อที่จะส่งเสด็จนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เข้าไปยังพระบรมมหาราชวัง
หลังจากที่ได้มีการแชร์เผยแพร่ภาพทหารคุกเข่าวันทยาหัตถ์
ขณะที่ขบวนพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่ เก้า เคลื่อนออกจากโรงพยาบาลศิริราช ก็มีความสงสัยกันนะครับว่าทหารคุกเข่าเพื่ออะไร พลเรือเอกณอารีนิตผู้บัญชาการ
ทหารเรือบอกว่าแต่เดิมท่านี้ไม่เคยมีในแบบฝึกมาก่อนนะครับ
แต่ว่าได้อนุมัติให้ใช้ท่าคุกเข่าวันทยาหัตถ์
แล้วก็ฝึกนักเรียนในร้อยในเรือนะครับเพียงคืนเดียว
เพื่อใช้ถวายบังคมพระบรมศพ
เพราะเห็นว่าจากที่ประชาชนเดินทางมาร่วมพิธีส่งพระบรมศพเป็นจำนวนมาก
หากทหารเรือยืนก็อาจจะทำให้ประชาชนมองไม่เห็น
จึงมีแนวคิดให้นั่งคุกเข่าลง
ภาพจึงออกมางดงามอย่างที่เห็นนะครับ
แล้วก็ทำให้เป็นท่าเคารพของทหารที่มีเฉพาะในประเทศไทย
เพื่อแสดงถึงท่าเคารพของทหารที่รวมเข้ากับวัฒนธรรมประเพณีที่ดีของไทยครับ